ส่วนเรื่องนี้ก็รอคำตอบรอผลการตรวจสอบรอคำชี้แจงนะคะ
ไปที่พัทธลุงเมื่อวานนี้พูดกันถึงเรื่องของต้นทองอุไรนี่แหละนะคะคุณณัฐพงศ์นะคะ
ต้นละ หกพันเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะที่จังหวัดพังงานะคะขออภัยค่ะ
ก็วันนี้นะคะปรากฏว่าเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะ
อย่างเรื่องต้นทองอุไรเนี่ยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเนี่ย
ไปตรวจสอบแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโดยกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือน
ก่อนที่จะสรุปว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าเพื่อที่จะรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไป
คือท่านผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งไม่นานนะคะ
เราไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันหน่อยค่ะ ในเบื้องต้นที่เห็นด้วยตาเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็นต้นทองอุไรก็มีความเสียหายไปหลายต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุเอ๊ะทำไมไม่สามารถเปิดได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้ง
การตรวจสอบข้อเท็จจริงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ทำไมมีโครงการนี้ขึ้นมาแรงต่างเนี่ยเพื่ออะไรเกิดประโยชน์อะไร
ที่ผ่านมาได้ใช้ประโยชน์ไหมนะครับ
โครงการนี้อยู่ในสถานะของโครงการอยู่ในชั้นไหนมียังมีค้ำประกันสัญญาอยู่ไหม
อ่านี่แหละค่ะเดี๋ยวรอคำตอบนะคะ
ส่วนทางโยธาธิการและผังเมืองค่ะก็ให้ข้อมูลเปิดเผยมาบอกว่า
ต้นทองอุไรทั้งหมด สามสิบเจ็ด ต้นเนี่ยปลูกแล้วมันเจริญเติบโตเพียง หก ต้นที่เหลือไม่โต
ก็ทำหนังสือแจ้งผู้รับเหมาไปสองครั้งเมื่อช่วงสิ้นปีที่แล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่มาดำเนินการนะคะ ทีมข่าวได้เปิดเอกสารการประเมินราคางานก่อสร้างของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองพังงา
โดยการจัดซื้อต้นไม้มาปลูกประดับพบว่าทองอุไรสามสิบเจ็ดต้น
ต้นละ หกพันเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ รวมเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท
ห้าสิบ สตางค์จริงนะคะนี่คือ เอกสารนะคะ ฮะ
ล่าสุดค่ะวันนี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์ข้อมูลเรื่องชุดน้ำพุในโครงการเดียวกันอีกค่ะ
น้ำพูนี้นะคะทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาบอกว่า
ชุดน้ำผู้หกล้านเปิดได้สามวันพังแล้วค่ะ เออ อ้าว
ส่วนของชุดน้ำพูนี้นะคะในเอกสารของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองพังงาระบุว่า
จัดซื้อหนึ่งชุดนะคะหกล้านห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ชุดละหกล้านเปิดสามวันพังแล้วนะคะ
โดยมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาเป็นผู้ดำเนินการ
ก็ใช้งบประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาท ก่อสร้างช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งก็ถ้าไปดูแล้วก็ตรงกับช่วงที่นายจำเริญทิพยพงธาดาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
อะก็รอคำตอบค่ะนะคะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะ
สำหรับน้ำผู้ที่ราคาสูงมากเลยนะคะหกแสนกว่าบาทค่ะ